ครูปีชาบอกยังไงก็ต้องแก้ยังไงฮะ ใช่

ต้องแก้ไขได้เพราะมันเป็นปัญหาถูกต้องไหมครับ
เมื่อปัญหาขายเกินราคาเราต้องแก้ไขสิครับ

ฉะนั้นเราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ

คือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ
ต้นน้ำคือผู้ผลิต

ตอนนี้ต้นทุนคือ เจ็ดสิบบาทสี่สิบ สตางค์

มันต้องมีพ่อค้ายี่ปั๊วซาปั๊ว
แล้วก็ถึงเป็นแม่ค้าขายปลีก

รับแพงขายแพง

ตอนนี้นะเมื่องวดที่แล้วเนี่ยถามเจเจเนี่ยนะ

เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ๊บ้าบิ เจ๊เจ๊หมดเลยขายไม่อ
ทำไมถึงขายไม่ออกนะครับ เพราะขายออกเฉพาะเลขดัง
แล้วก็แปลกไหม หวยก็ชอบออกเลขดังๆนั่นแหละลอตเตอรี่ ก็แปลกเหมือนกันนะ อ่า แล้วแล้วแก้ยังไงครูแก้
วิธีการแก้ในทฤษฎีของครูนะ
คือเราต้องใช้หลักสมประโยชน์ ยังไงฮะ

เป็นหลักผลสมประโยชน์

ทางฝ่ายผลิต ฝ่ายซื้อฝ่ายยี่ปั๊วซาปั๊ว
แล้วก็ไฟขายปลายทางไปซื้อ

ก็คือตอนนี้ต้นทุนมันเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ ครับ
เราต้องลดต้นทุนให้ถูกกว่านั้น
ตอนนี้ผลิตผิดสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบนะ

รางวัลรางวัลก็อย่างที่คุณน็อตบอกว่า
ต้นทุนคือ สี่สิบแปด บาทแล้วใช่ไหม เดี๋ยว อ่า

ผมก็มองดูว่าถ้าเราเพิ่มจำนวนการผลิต

ไม่ว่าเจ๊ทั้งหลายอยู่ในแอปเป่าตังค์หมดเลย
ทุกวันนี้แอปเป่าตังก็ขายใบละแปดสิบ ใช่ถูก
ลงในแอปเป่าตังค์เนี่ยสิบแปดล้านฉบับ

ครูปีชาคือจะให้ร้อยล้านฉบับไปอยู่ในแอปหมดเลยอย่างนี้หรอ?

คนอยู่ต่างประเทศซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม
ดูโทรศัพท์ อายุเจ็ดสิบแปดสิบนี่เขาเล่นแต่แอปได้นะ แล้วลูกๆเนี่ยให้ตังค์เข้ามาเขาซื้อลอตเตอรี่ผ่านแอป พิมพ์ชื่อเจ๊ไป อ่า

เพราะว่าสลากเนี่ยที่เขาจะต้องไปไปกดในตู้เนี่ย
สลากที่ต้องกด สามเล่มสี่เล่มห้าเล่มของเขาเนี่ยบางทีกดไม่ได้
เพราะฉะนั้นคือพอพอพิมพ์แล้วไม่ต้องพิมพ์ใบแล้วไปขายทางดิจิตอลหมด

ต้นทุนก็จะเหลืออะสรุปถ้าพิมพ์กระดานหนึ่งใบเนี่ย ครับ
ลอตเตอรี่หนึ่งใบต้นทุนถึงห้าบาทไหม
ไม่รู้ฮะแต่แล้วครูปีชาคิดว่าจะให้ขายไปเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าหรือว่า

ขายให้หมดจะไปร้อยล้านใบกี่ร้อยล้านใบจับเข้าไปในนั้น
แล้วกระจายรายได้สู่ชุมชน

นี่ผมเห็นด้วยก็ผมบอกเลยว่าต้นรถต้นทาง
ลดก็ให้ให้พิมพ์เป็นดิจิตอลเพื่อลดต้นทุน
ไม่เกินแปดสิบ อันนี้ที่ครูปรีชาบอกอย่างนี้ เอาอย่างนี้ขออนุญาตคุณน็อตเอาว่ายังไง ใช่ครับ ถูกต้อง
คุณจะตอบคนขายลอตเตอรี่อีกสองแสนคนว่ายังไง

คนที่ได้โคต้าไม่ใช่คนขาย
คนที่ได้โคต้ามีแสนกว่าคนไม่ได้ขาย

มีคนเดินขายอีกสองแสนกว่าชีวิต อ่า
นกว่าครอบครัวสองแสนกว่าอาชีพ

คือต้องเข้าใจต้นเหตุก่อนนะ

จะเป็นยี่ปั๊วซาปั๊วอะไรก็แล้วแต่

มันไม่ขายเองใช่ไหมทุกวันนี้
คือไปได้โคต้ามาไม่ขายเอง

คนสุดท้ายที่เขาขี่จักรยานไปเนี่ย

แต่เขาไม่ได้โคต้าไง คนคน เขาไม่ได้ดิจิตอล

แล้วสองสามแสน ตอนนี้โควต้ากับลอตเตอรี่เสรีเนี่ย

ผมก็ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เขาก็ตอบไม่ได้
แต่ทุกวันนี้ซื้อลอตเตอรี่เสรีนะ

แล้วตอนนี้จากห้าเล่มเหลือสามเล่ม
แต่ถ้าร้อยล้านฉบับเข้าดิจิตอลหมดเนี่ย

ผ่านหลายๆทอดกระจายส่วนท้องถิ่นไปเลย

แล้วก็กำไรเดี๋ยวนิดนึงนะครับ อ่า
กำไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย อืม

อาจจะมีสหกรณ์เป็นกองทุนให้เขา

จะมีเงินสะสมของเขา บ้างอ่าไม่ เป็นไรอันนั้นเรื่องสวัสดิการ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิ
ปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ